X-Men แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราเคยเห็นผลพวงจากการฉีดวัคซีนเนี่ยมาหลายรูปแบบแล้ว คราวนี้จะไม่เคยเห็นมาก่อนฮะหลังจากฉีดไฟเซอร์เข้าไป ตาเหลืองเหมือนมนุษย์กลายพันธุ์ X-Men ค่ะ อ้อย ไฟเซอร์เป็นเหตุสังเกตได้ ตาเหลืองเลยนะทุกคน คนนี้คือหนุ่มสกลนครอยู่จังหวัดสกลนครเป็นชาวอำเภอวานอนนิวาส
แล้วนอนที่ไหนนอนโรงพยาบาลวานอนนิวาส

บางคนเนี่ยก็จะมีผลกระทบแตกต่างกัน
แต่สำหรับหนุ่มสกลรายนี้

เขาไม่ได้เป็นไอ้โรคดีซ่าเขาไม่ได้เป็น
แต่มีอาการเป็นหลังจากฉีดวัคซีนเข้าไป
และเป็นเข็มสามเป็นบูสเตอร์แล้วนะฮะ
ฉีดวันที่หนึ่งไม่เป็นไรวันที่สองก็ไม่เป็นไร
วันที่สามอาการตาที่ออกจะใสขาว

หลายคนที่เข้ามาเห็นเหตุการณ์นี้ก็เลยบอกว่าพี่
บางคนบอกพี่พี่จะเป็นซอมบี้หรือเปล่า
แต่หนุ่มคนนี้เขาก็ยืนยันว่าเขามีอาการ
ก่อนที่จะฉีดวัคซีนเนี่ยเขามีอาการแพ้ตับ
เจอวัคซีนไฟเซอร์ไปเหมือนกัน

ตับเนี่ยเหมือนมีความผิดปกติในร่างกาย
พอฉีดไฟเซอร์เข้าไปเนี่ยตับมันก็เลยทำงานผิดปกติ
มันเลยมีการผลิตสารบางอย่าง
ทำให้ตาเนี่ยออกเป็นอาการสีเหลืองแบบนี้
กลายเป็นอาการตาเหลืองนี่คือครั้งแรก
หลายคนบอกไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเหมือนกัน
ก่อนหน้านั้นมีตาสีม่วงเข้าใจได้
แต่ว่ารอบนี้กลายเป็นตาสีเหลืองแทนฮะ
แล้วมีรายงานล่าสุดก็มาแม่แพทย์

ขยับไปที่แม่แพทย์ติดโควิด

โพสต์ผ่านไอจีว่าติดโควิดแล้วนะฮะ
ดังนั้นก็เลยขอโทษกับบรรดาแฟนคลับทั้งหลาย
จากนี้ไปงานด้านบันเทิง

ครั้งก่อนจำได้แล้วตอนนั้นไปไปตรวจเนี่ย
คือผลออกมาเป็นบวกจำได้ไหมคะ
ตอนแรกเลยเป็นบวกแล้วก็ไปตรวจซ้ำเป็นลบ
เป็นลบตอนนั้นรอดอันนี้เป็นจริงแล้ว
คนก็เลยห่วงว่าเอาแม่แพทย์ติดเข้าใจแล้ว
แล้วน้องเลสซิ่งกับลูก ไม่เป็นไรเออเป็นไง คะ
น้องเลสซิ่งไม่ ติดก็ยังถือว่า โชคดีนะครับ อ๋อ ค่ะ
แต่จากนี้อีกสักสิบวันเป็นอย่างน้อย

เรื่องของวงการบันเทิงคงต้องพักเอาไว้ก่อนนะฮะ

แพทย์ณปภานะครับส่วนตัวเลขโควิดเป็นไงบ้างตัวเลขโควิด
ตัวเลขโควิดติด เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ราย
ตายสิบสามคนนี่คือสถานการณ์โควิดล่าสุดนะครับ